คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
นักแสดงสาวชื่อดังแพทย์นับประพานะคะ
ก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
หลังจากที่เกิดกรณีคลิปเช้าทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้น
ใช่แล้วค่ะเช่นเดียวกับฝั่งคู่กรณีของสาวแพทย์

ก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ในวันเดียวกันค่ะ

และฝั่งของคู่กรณีเบนเบนเจวัน
ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเป็นทางการครั้งแรก
โดยฝ่ายดาราสาวเปิดเผยผ่านรายการหนึ่ง
ชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเช้า
ซึ่งถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียนั้น
ไม่ได้มาจากสาเหตุเรื่องชู้สาว
แต่คู่กรณีตั้งใจนัดออกมาเจรจา
เพราะไม่พอใจหลานสาวของเธอที่พูดจำไม่เหมาะสมด้วย

จนกระทั่งเรื่องบานปลายจนเกิดการทะเลาะวิวาท
ตามข่าวที่เผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้
แต่ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการรุมทำร้าย
หรือว่าจ้างใครให้มาทำร้ายร่างกายคู่กรณี
ตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด
ขณะที่เบนเบนเจวันคู่กรณี

ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ยอมรับว่าไม่พอใจหลานสาวของแพทย์นับประพา

และมีการแคปหน้าจอเฟซบุ๊คของเธอไปโพสต์

รวมถึงตั้งข้อสังเกตว่าการนัดเคลียร์กันตัวต่อตัว
แต่ฝั่งของนางเอกกลับพาคนมาเป็นจำนวนมาก
พร้อมทั้งยืนยันว่าฝ่ายของเธอเป็นผู้ถูกกระทำ
ขณะที่พิธีกรฝีปากกล้าแห่งรายการข่าวใส่ไข่มดดำ
ก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่า
ในฐานะที่รู้จักกับแพทย์นับประพา
นักแสดงสาวเป็นคนตรงไปตรงมาและมีอารมณ์ขัน

เนื่องจากไม่รู้จักกับอดีตแฟนนุ่ม
และคู่กรณีของแพทย์เป็นการส่วนตัว
บอกเพียงแค่ว่าให้กำลังใจกับทุกฝ่าย
และขอให้เรื่องจบลงด้วยดีค่ะ รู้จักกับแพทย์ดีแพทย์มันก็มีอะไรมันก็จะตรงไปตรงมา
เป็นคนที่รักเพื่อนรักฝูงอะไรเงี้ยมันตลกมันเพี้ยนมันมันล้นไปหมดอะเออมันมีความรักเนาะก็ทำให้รู้ความรักมันมีจริงเนาะไม่จำเป็นจะต้องความรักก็ทำให้เห็นอีกอันนึงอะของวงการแล้วว่าบางทีจะคิดว่านางเอกจะต้องเอาแต่คนรวยๆพี่ไม่เคยรู้จักกับเขาเลยเนี่ยเพิ่งมารู้พร้อมข่าวเนี่ยจ้ะ เคยปะเขาเขาก็คงไม่เคยหรอกมั้ง

โอ้มันก็มีสิทธิ์ได้แสดงความคิดเห็นได้ทุกคนหรอกฮะ
เราก็บางทีเราไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อะเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านไปด้วยดีแล้วกัน